ซึ่งเอาวางรอบซ้อมเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ
บรรยากาศถือว่าคึกคักมากๆนะครับนี่เป็นสุดยอดรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ตุลาคมครับที่จังหวัดบุรีรำ
ก็แฟนนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาติถือว่า คึกคักมากนะครับ
แล้วก็มีสิ่งฮือฮาก็คือรถอีแตนครับโอ้บุรีรัมย์เตรียมไว้เลย
รับส่งนะครับรับส่งแฟนเตรียมไว้ร้อยคันนะครับมีการตกแต่ง
คือมันก็ต้องมีจุดขายนะครับมาประเทศไทยให้ฝรั่งได้จดจำนะครับ

ส่วนน้องวินนี่ครับเด็กชายธนัชชานนท์ศรีเพชรสุวรรณครับ
นักบิดรุ่นจิ๋วในวัยหกขวบที่มีมาร์คมาเกวสนะครับเป็นไอดอลถือว่าโชคดีเลยครับ
เมื่อมาร์คมาร์เกวสนั้นเรียกเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ห้องพักชั่วคราว
แล้วก็ถอดสนับเข่าที่เพิ่งจะฝึกซ้อมให้เลยครับ
แล้วก็อยากจะเป็นนักแข่งอาชีพในอนาคตนี่ครับ
ได้ของมาถือว่าเป็นแรงบันดาลใจสำคัญมาก
ก่อนหน้านี้น้องวินนี่ก็เพิ่งจะได้นั่งเก้าอี้ส่วนตัวของมาร์คมาเกวสนะครับ

ล้มคว่ำในโค้งที่สิบสองครับในรอบซ้อมแล้วมันเป็นโค้งอันตรายของสนามบุรีรัมย์ครับ
รถเสียหายหนักมากโอ้โหดูท่าทีมงานครับ แล้วต้องส่งโรงพยาบาลเลย แล้วก็คาดการณ์กันว่าโอ้โหนี่ขนาดมี safety แล้วนะครับ
ถ้าตัวเปล่าๆในขนาดไหน คาดว่าไม่น่าจะกลับมาแข่งขันต่อในวันนี้ได้ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งนักแข่งดังที่มาแล้วไม่ได้แข่งนะครับก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งจะบาดเจ็บที่ขา
มีอุบัติเหตุชนกันนะครับในสนามแข่งขันที่บ้านเกิดที่สเปนนะครับ